มาดูคลิปนี้ดีกว่าค่ะเป็นคลิปที่ คนเป็นแม่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าตัดสินใจอยู่นานว่าจะโพสต์ดีไหม
เพราะว่าดูทีไรมันบีบหัวใจคนเป็นแม่จริง
คือคลิปนี้ค่ะพ่อแม่ลูกอยู่ในรถด้วยกันนะคะ
คุณพ่อขับรถลูกไม่สบายหนักคือชักเกร็งแล้วอะ
แล้วก็กำลังจะไปส่งโรงพยาบาลแต่เนี่ยถนนรามอินทรา
ขึ้นสะพานข้ามแยกครูบอลมุ่งหน้ามีนบุรี

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายสามารถพาน้องไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
ต้องขอบคุณคุณพี่ที่ขี่รถวินจักรยานยนต์รับจ้าง
เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันก่อนนะคะ
หายใจอยู่เปล่าหายใจอยู่เปล่า เออเออเออเดี๋ยว หายใจอยู่แต่ปากเบี้ยวแล้วเร็วๆเธอ ลูกไม่ไหวแล้วเธอ ลูกไม่ไหวแล้วเธอ ลูกไม่ไหวแล้ว เร็วๆเธอ กำลังเร่ง
ลูกแม่ใจไม่ดี โอ้ยแม่ใจไม่ดี เคาะยังไงล่ะ เคาะเคาะเคาะเร็ว เอาหัวทิ่มเอาหัวทิ่ม
ปลาวาฬตากระตุกแล้วอะ
ปลาวาฬลูกปลาวาฬลูกปลาวาฬ โอ๊ยเอาเอามอไซค์ได้ไหมอะ มันไม่มี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาวาฬลูกปลาวาฬปลาวาฬลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเร็วเร็ว พี่พี่พี่ช่วยหน่อยดิลูกผม
ไม่ได้ ไม่มีที่นั่ง
ด้วย อาจอาจใจนี่ไหมขึ้นสะพานลอยอะขึ้นเลย นี่ไงสุดท้าย

คุณพี่ที่ขี่รถจักรยานยนต์ กราฟฟู้ด ไปส่งอาหารน่ะ ใช่ ขี่ผ่านมาพอดี พ่อก็เลยเปิดกระจกแล้วก็บอกขอความช่วยเหลือหน่อย นี่เป็นกล้องและเสียงจาก จริงค่ะ
ภาพและเสียงจากกล้องหน้ารถของคุณพ่อที่คุณพ่อขับมา ค่ะก็เลยจะเห็นภาพข้างหน้าถนนนะเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงที่อยู่ใน
ตอนที่คุณพี่ที่ขี่กราฟฟู้ดมาข้างก็จะไม่เห็นภาพเขา
เห็นตอนวิ่งมาข้างหน้าคุณพ่อขับรถตามนะเนี่ยค่ะ
ไปแล้ว ใช่ค่ะคุณลูกเนี่ยน้องปลาวานจะได้ยินแม่เรียกชื่อตลอด อายุสองขวบเก้าเดือน กำลังจะพาน้องไป ครับ
ไม่รู้สึกตัวคุณแม่นั่งไม่ติดเบาะค่ะแล้วรถติดหนักมากอะค่ะ
แล้วก็ช่วยนะคะไปส่งโรงพยาบาลนะคะและที่สำคัญไม่ใช่คุณพี่
ถ้าเกิดไปกลับรถเพื่อไปโรงพยาบาลเนี่ยมันติดมันเป็นกิโลก็เลยจอดตรงที่มีสะพานลอยคนข้ามอะ
ข้ามถนนดีกว่า ใช่แล้วก็มีพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอะวิ่งมาอุ้มน้องแล้วพาน้องไปโรงพยาบาล
คือถ้าจะถึงโรงพยาบาลโดย โดยตัวของกราฟฟู้ดเนี่ยเขาต้องไป กลับรถ ต้องกลับรถค่ะแล้วก็กลับรถเนี่ยเป็นกิโลนะคะแล้วรถติดนะคะคือร่วมๆสี่กิโลได้นะกว่าจะ กลับรถได้ไปถึงโรงพยาบาล อ๋อ โอ้โห
อข้ามถนนดีกว่า ใช่จอดตรงที่มีสะพานลอยคนข้ามแล้ว ก็พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยมาอุ้มส่งน้องถึงห้องฉุกเฉินถึงมือหมอเลยอะ นะคะต้องชื่นชมมากๆทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่หนุ่มแกร็บฟู้ดนะคะ น้องประวานตอนนี้ดีขึ้น แล้วแต่ยังคงต้อง กินยารักษา อ่า อืม โอ้โหสุดยอดจริง ๆนี่น้องปลาวาฬใช่ไหมเนี่ย อ๋ อ
เป็นปีๆนะคะ อาการของน้องเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปชื่นชมหนุ่มพลเมืองดีกันก่อน น้องป๊อปค่ะนายวัชระเกษียณอายุสามสิบสามค่ะ บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ลังเลว่าเอ๊ะแล้วผมจะช่วยยังไงอาหารก็ต้องไปส่งของก็ต้องไปส่งแต่พอเห็นอาการน้องปลาวาฬรู้สึกเลยว่าไม่ช่วยไม่ได้แล้ว โอ้ ครับ อืม ครับ
คิดอย่างเดียวเลยว่าจะทำยังไงให้ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดก็นึกได้ว่าฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลมีวินมอเตอร์ไซค์ ก็เลยขอแรงพี่วินมาอุ้มน้องพาข้ามสะพานลอยน่าจะเร็วที่สุดส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ขี่รถไปส่งอาหารต่อนะคะ คือต้องทำหน้าที่ต่อเพราะพิกัดลูกค้าอยู่ไม่ไกลเสียเวลาไม่มาก ไอืมครับ ปส่งอาหาร
หารมันไม่สมบูรณ์แล้วล่ะค่ะเป็น พิซซ่าแล้วคุณแม่น้องนั่งทับไปแล้วอะค่ะ หน้าเละไปแล้ว แต่ก็เล่าให้ลูกค้าฟังลูกค้าก็น่ารักมากลูกค้าก็เข้าใจ ก็ไปรายงานทางบริษัทบริษัทก็น่ารักมากบริษัทก็เข้าใจแสดงความรับผิดชอบเยียวยาลูกค้า แทนคนขี่ Grab Food อะค่ะ อืมอ๋อจังหวะที่กระโดดซ้อนท้ายกันอืม ครับ อืม
ลงมาก็ถึงได้เห็นครับ
ดีเพราะว่าตอนนั้นผมก็มีอาหารมีกระเป๋าอยู่ข้างหลัง
คืออยากช่วยมากเลยครับแต่จะไปยังไงดี
นั้นก็แม่เขาคงไม่ตัดสินใจอะไรไม่ได้เขานั่งทับกระเป๋าไปเลยครับ
ได้ยินเสียงได้ยินน้องปลาวาน

อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างนี้ครับ

ค่ะตอนนั้นพี่พอได้ยินเสียงแบบนั้นแล้ว
ได้ยินเสียงนั้นตอนนั้นน้ำตาก็เหมือนซึมแบบ

วินเขาตอนนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
เขาก็งงฮะอะไรพอเห็นลูกแม่เขาอุ้มลูกครับ
ก็ตั้งสติก่อนที่จะ ไหนก็ไหน
วินาทีนั้น ลูกค้าก็เปิดดูก็อืม
ครับทำหน้าแบบเซ็งนิดนึงครับ

แล้วพอทีนี้ลูกค้าก็โอเคไม่เป็นไร
ใครก็ไม่อยากให้เกิดทิ้งท้าย

รู้สึกดีใจครับพี่ที่เห็นน้องปลอดภัยดีแล้ว
เขาเข้ามาเขาบอกว่าให้ช่วยหนูหน่อย

แต่อาการเด็กเป็นยังไงบ้าง
อาการเด็กแบบมีตาลอยอะครับแบบตัวอ่อนไปหมดเลยอย่างนี้

แล้วทางครอบครัวของน้องพูดอะไรกับเราบ้าง
ขอบคุณผมครับ
ต้องชื่นชมคุณพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ

คือไปส่งถึงมือพี่วินพี่วินพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
ขี่ย้อนกลับมามาคุยกับพี่วินว่าอาการน้องเป็นไงเป็นห่วงน้องปลาวานอะ
ยังย้อนกลับมาถามด้วยนะคะ โอ้ฟังแล้วตื้นตันใจจริงน้ำใจคนไทยสุดยอด
จริงทีนี้ค่ะคุณแม่ของน้องปลาวานค่ะคุณแม่พลอยพัชรมาณทัศน์นะคะ
คุณแม่มาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอุ้มน้องมาด้วยนี่ค่ะ
คุณแม่บอกว่ายอมรับเลยว่าช่วงเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยนะทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะคะแล้ว
คุณหมอบอกว่าอาการขั้นวิกฤตแต่สุดท้ายน้องปลาวานก็ปลอดภัย
ก็เลยฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนว่าต้องมีสติค่ะ
แล้วก็สังเกตอาการของลูกด้วยนะคะจะได้แก้ปัญหาได้ทัน
เพราะว่ามันไปไม่ทันจริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เลยพ่อเขาเลยเปิดประตูรถดักเอาไว้อะไร

นั่นแหละคือตัดสินใจคือแค่รู้แค่ว่า
แค่เห็นมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มมีความหวังแล้วอะ

แล้วก็เอาลูกเนี่ยเราเอาลูกไปยัดบนบน
พอเราอุ้มมาปุ๊บเราก็เอาไปยัดตรงที่นั่งเลยเนอะ

ลูกไม่สบายมากขอเถอะช่วยช่วยลูกเราหน่อยอะไรอย่างนี้
ว่าข้างหลังเขามีอาหารให้ขยับอาหารไปหน่อยได้ไหมให้ขยับอาหารให้เขาหน่อยเพราะว่า อาหารเขาต้องไปส่งลูกค้า

เขาอยากจะให้วินมอไซค์พาไปจะเร็วกว่าเขา